เราก็มีความสุขมากตลอดเวลาที่เราอยู่กับเขา

ไพรวันลูกเพชรกลับมาคืนชีพอีกที
อ๋อ พี่ปรีชาร้องลิเกได้ด้วยเหรอ โอ้โห ครับ
พี่มาคอยแม่เนื้อทอง
เช้าเย็นก็ยังไม่เห็นแม่ดวง
จ้า ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ

รสชาติดีมีประโยชน์สตาร์อินฟินิตี้คุณภาพเต็ม
ต็มขวด สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศนะครับที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองอยู่ตอนนี้นะครับแน่นอนครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีมาพบกับเราสองคนได้ทั้งสองวันเลยนะครับ
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ก็วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับคุณผู้ชมในประเทศไทยของเรานี่ก็เป็นวันหยุดนะครับ
ก็จริงแล้วก็มีหลายรายการหลายความบันเทิงทีเดียวนะครับที่ให้คุณผู้ชมได้เลือกชมกันได้เลยทั้งสองวันนะครับ
แต่ถ้าอยากจะดูนักสู้ชีวิตอยากจะดูเรื่องราวของเขาและอยากจะดูว่าถ้าร้องครบสิบเพลงเมื่อไหร่ไม่มีรายการไหนแจกเท่าเราแล้วนะครับ
เรามอบไปเลยนะครับหนึ่งล้านบาท
ครั้งที่แล้วเราอยู่กันเรียกได้ว่าเป็นเวอร์ชั่นพิเศษวาระพิเศษนะสำหรับผู้แข่งขันของเรานะคะ
ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนที่สามคนจะรวมเป็นหนึ่งเดียวในการแข่งขันนะคะ
ใช่แล้ว ทั้งสามท่านนี้คุณผู้ชมคงจำกันได้ดีนะครับก็เป็นผู้ที่มีความพิการทางด้านสายตาแล้วก็ยังมีความพิการทางด้านอื่นเสริมเข้ามาเรียกว่าซ้ำซ้อน ครั้งนี้ครั้งแรก
ตอนนี้เราไปพบกับเรื่องราวภาพชีวิตของพวกเขาอีกครั้งหนึ่งเลยครับเชิญครับ
สวัสดีครับผมชื่อแซนนะครับชื่อจริงชื่ออโนไทยแสงเวียนครับผมครับผมตาบอดครับเวลาจะไปไหนมาไหนก็เดินแถวนะครับผมครับ
ตบมือควานหารถครับผมควานหารถเวลารถจอดข้างหน้าครับ รถกระบะอันนี้รถโอ้รถสี่ประตูรถ รถปาเจโร่ ที่ผมตบมือนี่มันจะจะสะท้อนครับผม
หรือว่าเขารถจอดข้างหน้าครับ ผมจำอะไรไม่ค่อยได้ครับ ผมจำเพื่อนได้สามคนนะครับ ผมรักมากนะครับผมตั้งเล่นวงอะคาเปล่าด้วยกันนะครับผมครับผมไม่ได้เจอกันนานแล้วครับคิดถึงเพื่อนๆมากครับ
กับแซนเนี่ยผมรู้จักมานานฮะประมาณ ห้าหก ปี เขาอยู่ที่ศูนย์ฝึกอาชีพ โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือที่

โจ้ที่อำเภอสันทรายครับ
ในวงของเขามีสามคนด้วยกันก็คือว่าน้องแซนเขาจะตาบอดแล้วก็เขาจะมีออทิสติกร่วมด้วยเราเรียกว่าเขาพิการซ้อนก็คือว่าในหนึ่งคนเนี่ยมีความพิการสองประเภทอยู่ด้วยกันคือเขาจะจำสิ่งต่างๆในภาพรวมรอบกายเขาจะไม่ได้ก็จริงแต่ลักษณะของเด็กออทิสติกเนี่ยบางทีถ้าเขาสนใจ
เรื่องอะไรเนี่ยเขาจะมีความจำแล้วก็เขาจะมีความสามารถทางด้านนั้นสูงมากปรีชาก็ทั้งตาบอดแล้วก็ทั้งมีสภาวะออทิสติกด้วยแล้วก็ยังมีปัญหาสุขภาพอย่างเช่นว่าเป็นเบาหวานเป็นอะไรต่างๆเนี่ยรุมเร้าเขาด้วยส่วนกบนี้ก็จะดีกว่าเพื่อนตาบอดอย่างเดียวสติปัญญาหรือความจำหรือการสื่อสารกับเรานี่ก็ปกติก็เหมือนกับคนตาบอดทั่วๆไปก็สำหรับ
แซนแล้วก็อีกทั้งสามคนเนี่ยนะครับเขาก็อายุเยอะแล้วอายุสามสิบกว่าหรือจะสี่สิบเนี่ยเขาก็ต้องออกจากระบบมาแล้วก็มาดำรงชีวิตอยู่ที่บ้านของตัวเองแซนก็มาอยู่ที่เชียงใหม่กบก็ไปอยู่ที่กำแพงเพชรปรีชาก็ไปอยู่ที่แม่ริม อยากมีเงินเดี๋ยวผมจะตามหากบกับปีชาครับผมอยากบอกปีชากับกบรอก่อนเดี๋ยวจะไปตามหาเจอไปชวนกันไปเล่นดนตรีครับผม วันนี้เป็นวาระและก็โอกาสพิเศษจริงๆที่เราจะเปิดตัว
แขกรับเชิญพิเศษนะเพื่อนสนิทของคุณแซนค่ะมา ครับคุณกบกับคุณ

ครับคุณแซนคุณปรีชาและคุณกบ

คุณป่า ก่อนจะถามอย่างอื่น
ก่อนจะคุยอย่างอื่นแต่ขอเมื่อกี้พี่กบอีกทีอีกที

เพื่อนนะเอามือตบจังหวะที่หน้าจนหน้าชาหมดแล้วนะพี่นะอีกทีอีกที นี่ ถ้าหน้าชาต้องเพิ่มกาแฟเข้าไป นะวันนี้เขาก็มารวมตัวกันแล้วแล้วก็วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวด้วย ครั้งที่แล้วมากับอีกกลุ่มหนึ่ง มากับพี่ ครับ มากับพี่เลี้ยง
ตรีชาวล้านนา ค่ะแต่ว่าวันนี้

แล้วก็คุณอุดมนะคะผู้จัดการศูนย์ฝึกอาเซียนคนพิการนะคะ

วันนี้เรียกได้ว่าเป็นผู้ใหญ่ทางด้านนี้เลยนะคะ
มาด้วยนะคะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ

ไม่ได้เจอสามคนนี้นานขนาดไหนแล้วคะท่าน
สาม สี่ ห้าปีแล้วมั้งครับผม
ตั้งแต่เรียนจบไป ครับ
ก็เดิมทีเห็นบอกท่านเจอนี่ว้าวเลยเพราะว่าเจอเขากำลังเล่นดนตรีอย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้
ใช่ครับเขาอยู่ที่ศูนย์ฝึกอาชีพคนตาบอดของโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ

เป็นวงสามสหายหัวใจไร้กังวลครับ
อื้มมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
เราก็มีความสุขมากตลอดเวลาที่เราอยู่กับเขา
นี่ยืนอยู่บนเวทีนะคะดูทั้งสามท่านเนี่ย
ไม่มีรอบไหนที่หันไปมองแล้วไม่ยิ้มเลย
เห็นบอกว่าครั้งที่แล้วที่ออกทีวีไปพี่กบ
แล้วตั้งแต่ออกทีวีไปครั้งที่แล้วรีบไม่ได้แยกจากกันเลย

ชีวิตเป็นยังไงบ้างคะสามคนได้รวมกันเป็นหนึ่งอีกครั้ง
ชีวิตเหมือนกับเราได้บ้านใหม่อีกหนึ่งหลัง

แล้วก็ทำให้วงนี้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งครับผมครับ
จากแยกกันไปหลายปีแล้วกลับมารวมตัวกัน
แล้วก็ได้กลับไปอยู่ที่เชียงใหม่ด้วยกันเนี่ยช่วงเวลานี้มีความสุขไหมฮะ
ก็มีความสุขครับก็ได้ถามนะครับ
เกี่ยวกับการเป็นอยู่ของเขา
ว่าในระหว่างที่เราไม่ได้เจอกัน หลายปีเขาก็บอกว่า
เขามีความสุขมากขึ้นแต่เขาไม่มีเงินใช้ครับ

ตอนแรกเจอกันก็คุยกันในเรื่องของวง

นอนด้วยกันมีใครกอดใคร พี่ปีชากอดใคร ผมครับ

แต่คนนี้เขามีท่าทีแปลกครับ
เดี๋ยวกอดกันแล้วมีท่าทีแปลกคืออะไรคะ เดี๋ยวขึ้นครับ

เขาเขา เอามือเอา เอามือหยิกกันครับมือหยิก กัน ครับมือหยิกกันครับมือหยิกกัน ยังไงคะเนี่ยอ๋อ เอามือหยิกกันอ๋อ

เพราะว่าด้วยความรักแล้วก็ความคิดถือแล้วก็ความเป็นซีกันมาก่อนครับ

เป็นสีร่วมตายร่วมกินมาก่อนครับ

ทำไมต้องทำอย่างนั้นน่ะ แล้วก็แล้วก็ซอฟ
แล้วก็สภาพที่สองก็ทำแบบนี้ครับ

พอเรากำลังเล่นเพลงอยู่แล้วใครทำอะไรให้เราสะดุดค่ะ
แล้วก็เอามือจิกท้องกันอย่างนี้ครับอย่าง นี้ โอ้

ก็คือด้วยการที่มองไม่เห็นต้องการการสัมผัส

พี่ปีชาระหว่างที่ห่างกันไปกลับมารวมกันอันไหนดีกว่ากันพี่
ผมคิดว่ากลับมารวมกันก็เท่ากับว่า
เราจำได้ว่าครั้งหนึ่งที่เราเป็นนักเรียนที่อยู่ร่วมสถาบันเดียวกันนี้
มันก็สนุกเช่นเคยครับ
ต้องมีสถาบันด้วยระวังนะท่านผู้ชมครับ แล้ววันนี้อัดรายการสมมุติว่าเกมจบวันนี้แล้วทุกคนต้องแยกย้ายจากกันไปอ่า

ความรู้สึกจะเป็นรู้สึกยังไงฮะพี่ปีชาก่อน
ความรู้สึกจากที่มันจะสนุก กลายเป็นความรู้สึกที่หงอยเหงา
แล้วก็กลายเป็นคนที่แบบต่ำต้อยในชีวิตเพราะว่ามีเราเพียงคนเดียว
หากินคนเดียวเป็นศิลปินเดียวไม่มีอะไรที่มาคึกคัก
ไม่มีอะไรที่มาอยู่ในในวงการของเรามันก็หาอะไรที่เป็นอนาคตไม่ได้ครับ

พี่แซนวันนี้ถ้าอัดรายการเสร็จแล้วต้องแยกย้ายแล้วไม่ได้เจอเพื่อนอีกพี่แซนจะรู้สึกไงคะ
ก็เหงาก็นั่งอยู่บ้านครับผม
ปกติตอนพี่แซนไม่เจอเพื่อนพี่แซนทำอะไรคะอยู่ในบ้านนั่งเฉยเหรอ
นั่งก็เล่นเปียโนนั่งห้องเล่นเปียโนครับผม

แล้วพี่กบล่ะคะถ้าสมมุติต้องแยกย้ายกันไปหลังจบเกม อ่า
รู้สึกเสียใจเหมือนกันครับถ้าต้องจากไปครับ
อยากจะบอกว่ามันเป็นการที่เสียใจอย่างรุนแรงครับ
แล้วก็ไม่อยากจะให้

ย้ายกันแต่การเวลามันก็ทำให้เราต้องจากกันนะครับผม
กบในฐานะหัวหน้าวงอยากให้วงนี้อยู่ต่อไหม
โดยที่ไม่ต้องแยกย้ายต้องการแบบนั้นไหมคะ?

ก็คืออยากจะให้วงนี้นะครับมีชื่อเสียงแล้วก็ให้เขามีความสุขกันเหมือนเดิมครับ
เพราะพวกเขาเหล่านี้นะครับก็อยู่ได้ด้วยเสียงเพลงครับ ครับ อืม
ถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากจากกันไปไหน
ท่านผอคะมีแนวโน้มไหมคะว่าแบบ
เอ๊ะจะรวมวงแล้วทำยังไงให้เขาได้อยู่ด้วยกันไปตลอดอย่างนี้ครับ
เราเห็นภาพว่าการที่เขาแยกไปอยู่ต่างคนต่างอยู่เนี่ย ต่างคนก็ประสบปัญหามากมายแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ค่ะ อื
แต่ว่าพอพอภาพอีกภาพหนึ่งที่เขามารวมกันจากรายการนี้เป็นครั้งแรกที่เขาได้กลับมารวมกันนี่นะฮะ ครับ
เราก็เห็นถึงความสุขเราเห็นถึง หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในตัวเขา
เพราะฉะนั้นมูลที่เองก็มองในเรื่องของความยั่งยืนว่าจะ ทำยังไงให้เขาให้เขาได้รวมกันและอยู่ด้วยกันแล้วก็ในระยะยาว ค่ะ
ซึ่งตรงเนี้ยตอนนี้นะฮะก็จะมีทางสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยก็เข้ามานะฮะ
แล้วก็เราก็อาจจะให้เขาทำวงดนตรีเขาอาจจะมีที่ เล่นประจำตรงไหน
และอีกทางหนึ่งก็คือว่าผมเองก็นำเข้าไปทำบัตรผู้มีความสามารถที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เพื่อจะให้เขาไปเปิดหมวกตามถนนคนเดินบ้างอะไร บ้างเพื่อให้เป็นอาชีพที่ยั่งยืนแล้วก็มี รายได้ ค่ะ อืม
แล้วเขาอาจจะมีบ้านสักหลังหนึ่งบ้านเช่าราคาที่ว่าไม่แพงมาก แล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกัน แล้วก็ประกอบอาชีพทางด้านดนตรี แล้วก็ร้องเพลงอะไรเงี้ย
ซึ่ง จากที่เราทดลองเอาไปโชว์ความสามารถต่างๆเนี่ยพอใครได้พบได้เห็นก็อย่างเปิดหมวกนิดๆหน่อยๆบางทีก็ได้เป็นพันสองพันห้าร้อยแปดร้อยอะไรเงี้ย ค่ะ
ผมคิดว่าก็เขาสามารถที่จะสร้างรายได้ถ้าหากเขารวมกัน แต่ถ้าแยกกันเนี่ยก็ไม่เกิดพลัง แล้วก็มีปัญหา
ก็คือต้องหาคนคอยจัดการให้เขา
ก็มูลนิธิเราก็ช่วยสนับสนุนดูแลอยู่ครับ
ก็หาที่ให้เขาเล่นหางานให้ทำ ให้เขาเลี้ยงตัวเองได้เขาถึงจะอยู่ด้วยกันได้ ลักษณะ ใช่ ค่ะ
กว่าความฝันของเขาความสุขของเขาคือแค่ได้อยู่รวมกันกับเพื่อนที่เข้าใจมีกันและกันแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
อย่างแซนเขาตั้งคำถามผมเขาบอกว่า แล้วแล้วแล้วมีเงินแล้วทำไมอย่างเงี้ย
แล้วก็ ดังแล้วเป็นยังไงเงี้ยคือเขาไม่เข้าใจแล้วเขาไม่สนใจว่ามีเงินเยอะแล้วเป็นยังไงหรือว่าดังแล้วเป็นยังไงอืม ค่ะ
แต่เขาเขาสนใจและมีความสุขคือเขาได้อยู่กับเพื่อนเขาแล้วเขา ได้เขาได้ร้องเพลงเขาได้เล่นดนตรีเขาได้อะไรเงี้ยอันนี้คือต่างหากที่ที่ ความต้องการเขาครับเท่านี้ที่เขาอยากจะได้

เอาอย่างนี้ดีกว่าปีชาปีชารักวงนี้มากแค่ไหน
โอ้ผมรักเท่ากับสุดชีวาเลยครับแล้วผมจะขอบอกว่

วงนี้เป็นวงที่ผมหาไอ้ที่ไหนไม่ได้อีกแล้วครับแม้แต่ที่บ้านดอยของผมนี่นะครับ
แซนล่ะรักวงดนตรีวงนี้มากแค่ไหนครับ

อยากให้อยู่ไปนานๆก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยมี มีความสามัคคีกันแล้วก็อยู่กับประชาชนทั่วไปนานๆ
ให้ได้รู้ว่าเสียงดนตรีที่เกิดได้ก็พวกเราร่วมมือร่วมใจกันครับผมครับ
ทั้งสามคนแยกกันหรือรวมกันมีความสุขที่สุด

เป็นเสียงเดียวนะคะรวมกัน
วันนี้เหมือนกันค่ะในรายการของเรานะคะเป็นวาระพิเศษนะคะ
สามคนรวมเป็นหนึ่งค่ะกติกาของเราอาจจะไม่คุ้นชินนิดนึงนะคุณผู้ชม
แจ้งให้ฟังว่าอย่างนี้ค่ะเปิดเพลงมาหนึ่งในสามคนนี้ฟังอินโทรแล้ว
ใครก็ตามนะหนึ่งในสามคนนี้คิดว่าร้องได้ถูกทุกคำจะเป็นคนร้องค่ะ
ฟังแล้วปรึกษากันก่อนได้นะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มการแข่งขันกันเลยนะครับในวันนี้นะครับ
ก็มาเริ่มกันที่เพลงที่สองเพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วนะครับอินโทรเพลงที่สอง มาเลยครับ
นั่นคืออินโทรเพลงที่สองค่ะทั้งสามท่านฟังแล้ว
มีปฏิกิริยาโดยเฉพาะพี่แซนกับพี่ปีชาเกิดอะไรขึ้นพี่แซนเพลงนี้เป็นไงรู้จักไหม
รองเท้าหน้าห้องครับ รองเท้าหน้าห้องครับ
เพลงนี้ใครเป็นคนร้องได้ดีที่สุดถูกต้องหมดทุกคำที่สุด
เพลงนี้คิดว่าพี่แซนนะครับเพราะพี่แซนร้องได้ฝึกมาตั้งห้าปีก็ต้องร้องได้ครับผมครับ
มั่นใจในตัวพี่แซนขนาดไหนคะพี่ปีชา
ผมคิดว่าผมมั่นใจแกร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าแกเป็นสุรพลมาก่อน

สุรพลมาร้องเพลงนี้ผมคงแย่มากครับ
แซนครับเพลงนี้แซนจะสู้หรือจะหยุดครับ
เอาละครับแซนครับตกลงว่าสู้หรือหยุดครับ

ครับสู้ค่ะ เสียงดังฟังชัด ครับ
ในกรณีที่ไม่มั่นใจหกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายสำหรับเพลงที่สองนะครับ
แซนจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้ครับ

ครับเพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สอง
เพลงมาครับ
ประตูห้องเช่ามีรองเท้าสองคู่เคียงกัน
คู่หนึ่งนั้นเป็นรองเท้าเธอพี่จำได้ดี
อีกคู่หนึ่ง ไม่เคยเห็นเลยก่อนนี้
แปลกใจอะไรกันนี่หน้าห้องน้องมีรองเท้าผู้ชาย
หรือใครกันเล่า ลืมรองเท้าไว้หน้าห้องเธอ
แค่ดูเบอร์ก็รู้ว่าคนสวมหุ่นเท่าใด
ยินเสียงร้องอย่าจะจ้าลอยจากข้างใน
แอบฟังจนแน่แก่ใจ น้องมีชายแนบในห้องนอน
ใส่กลอนคุยกันสำราญเต็มที่

พี่จ่ายเงินค่าเช่าเดือนก่อน
พี่เป็นคนเช่า แต่เขาเป็นผู้มานอน
ปิดประตูลงกลอนเขาคงนอนทับรอยพี่ชาย
ต้องลาห้องเช่า ไม่อยากเข้ากวางทางสวรรค์
ช่างแสบสันแท้หนอดวงแดแม่คนหลายใจ
แกะเงินกล่อง เช่าห้องให้น้องลองชาย
เจ้าของรองเท้าเป็นใคร ช่างยามใจพี่ชายเหลือเกิน ไพวันลูกเพชร
มาคืนชีพอีกที โอ้โห พี่ปรีชาร้องลิเกได้ด้วย
แม่ดอกทองกวาว บานเย็น
โอ้ ว่าแม่ดอกฟ้า
ยายนี่น่าซ่อนเลน
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต